เกินนะคะเรื่องของพ่อตากับลูกเขย
ลูกเขยเนี่ยบอกว่าทนไม่ไหว
ที่ผ่านมาโดนพ่อตาเนี่ยดุดาว่ากล่าวตลอด
ถึงขั้นที่เอาจริงแล้วเขาก็แยกกันอยู่กับเมียเขา
แต่มันจะมีสาเหตุอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องแยกกันอยู่กับเมีย

จนกระทั่งนำมาซึ่งวันเกิดเหตุโดนพ่อตาบ่น
เจ้าตัวเลยทำร้ายร่างกายด้วยการชกค่ะ
ชกเข้าไปทำร้ายร่างกายยังไงบ้างไม่รู้
แต่พ่อตาอาการเลือดข้างในสมองจนกระทั่งเสียชีวิตคุณผู้ชม
แล้วตำรวจเนี่ยก็ต้องตามจับตัวเพราะหลังก่อเหตุเจ้าตัวหนีไป
โดยคนก่อเหตุนะคะคือนายอุเทนอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นลูกเขยของนายศรีนวลอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ซึ่งนายศรีนวลเนี่ยเป็นพ่อตานะคะของตัวคนก่อเหตุนี่แหละ
เขาทำร้ายร่างกายจนกระทั่งพ่อตาตัวเองเสียชีวิตจริง
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาแต่เขาหนีไป
เจ้าที่ตำรวจพยายามตามตัวจนจับตัวได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองพยาวจังหวัดพยาวค่ะ
ตำรวจจับกลุ่มตัวนายอุเทนได้และเจออาวุธมีดปลายแหลมด้วยค่ะ
ผู้ก่อเหตุมีประวัติชอบเล่นการพนันชอบชนไก่แล้วก็ดื่มเหล้าเป็นประจำ
ภรรยาเนี่ยทนไม่ไหวสุดท้ายก็เลยขอแยกกันอยู่นะคะ
ที่ผ่านมาตัวพ่อตาศรีนวลเนี่ยก็ต่อว่าเรื่องพฤติกรรมของนายอุเทนเป็นประจำ
วันเกิดเหตุนายอุเทนเนี่ยกลับจากการชนไก่แล้วมาเจอพ่อตาต่อว่าอีก
เจ้าตัวบอกว่าด้วยการที่เขาเองบันดาลโทสะโมโหประกอบกับว่าเขาเมาด้วย
ก็เลยก่อเหตุสลดจนพ่อตาเนี่ยคุณผู้ชมเลือดข้างในสมองเลยนะคะ
แล้วก็เลยเสียชีวิต ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นและข้อมูลต่างๆ
กับทางญาติของตัวพ่อตารายนี้ผู้เสียชีวิตก็ไม่มีใครยอมให้ข้อมูลอะไร
แล้วก็ไม่ได้มีใครเล่าเรื่องราวอะไรนะคะทางด้านนายอุเทนผู้ก่อเหตุ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
นำตัวผู้ต้องหาขออำนาจฝากขังไปแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายวานนี้นะคะ
ส่วนศพของผู้ตายค่ะนายศรีนวลค่ะทางแพทย์ยังไม่ได้ทำการชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดหยุดยาวด้วยเดี๋ยวจะต้องมีการชันสูตรแล้วก็รอผลการชันสูตรจากแพทย์ด้วยนะคะ
ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุใดกันแน่ถูกทำร้ายจนตายแล้วมีบาดแผลใดๆตามร่างกายด้วยหรือไม่ค่ะ